ขึ้นหน้าหนึ่งนะคะสำหรับกรณีนะคะก็ผลิตภัณฑ์เอ่อ
ที่คุณเบลล่าเนี่ยค่ะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เบลนู้นน่ะแต่งงาน
แต่งตัวสวยเชียวไปงาน Dior นะคะก็มีเคิร์ฟเนี่ยแหละค่ะก็หลาย
คนก็บอกว่ามันถูกออยหรือเปล่า
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็ไปพบเจ้าที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มันไปโยงใยกับแชร์ลูกโซ่ไหมนะคะ
โอ้โหเรื่องราวมันบานปลายมากจริง
มันเหมือนเป็นธุรกิจที่แบบเป็นเครือข่าย
อะไรที่มันดูเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวไปฟังเบลล่าหรือเปล่าดีกว่านะคะ

หน้าหนึ่งเลยนะเป็นเรื่องใหญ่ให้เธอชี้แจงกันหน่อยละกันค่ะ

มันก็มีการสื่อสารออกมาหลาย ๆ อย่างที่เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนบ้างอะนะคะ เท่าที่เบลได้คุยกับปราง

ท่านก็มีการตัดต่อต่อเติมเพิ่มข้อความเข้าไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งทางบริษัทก็ได้ทำการตักเตือนไปแล้วนะคะ
บริษัทไม่มีการสนับสนุนให้มีการโฆษณาเกินจริงค่ะ

แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่รัฐทุกหน่วยงานด้วย

ตรงนี้เบลต้องขอยืนยันว่าสำหรับตัวเบอร์ส่วนตัวของเบลเองหรือว่าจากคุณแม่หรือผู้จัดการไม่มีติดต่อเข้ามาเลยค่ะ
ในสัปดาห์นี้ ตรงนี้เบลต้องขอยืน
ว่าสำหรับตัวเบอร์ส่วนตัวของเบลเอง หรือว่าจากคุณแม่หรือผู้จัดการไม่มีติดต่อเข้ามาเลยค่ะ หรือทางมะปรางอย่างเงี้ยเบลก็ recheck แล้วก็คือไม่มีการติดต่อเข้ามาจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าคือถ้าทางเจ้าหน้าที่อยากจะให้เข้าไปชี้แจงหรือว่าอะไรคือเบลยินดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ค่ะ
ทางเบลล่าก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอละกันเพราะว่าก็ก่อนหน้านี้มีหมอดูทักนะคะ

จะโดนงานเข้าแต่ของเบลล่าเนี่ย จะหนักกว่า
เข้าพระเสาแทรกหนักกว่านะคะ
เป็นไรนะคะก็พี่เวียดีไม่เห็นจะเกี่ยวเลยนะคะ